มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยที่จังหวัดชนบุรีนะครับมีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อเบรกไม่อยู่
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อขนาดจอดติดไฟแดงนะครับ
ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายณัฐชัยทองปลิวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถบรรทุกหกล้อที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน หลังพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อขณะจอดติดไฟแดงแยกหนองใย
ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยคอนโซลหน้ารถบรรทุกหกล้อกดทับขาทั้งสองข้างของผู้บาดเจ็บเอาไว้ และมีเลือดไหลออกมา
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขับรถมาจากกรุงเทพ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดง
จู่เบรกไม่ทำงานทำให้พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง

กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้ง
กูภัยร่วมใจกรสินเข้าช่วยเหลือหญิงสาวสองคนที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
บนถนนสายยางตลาดกรสิน
ตะมนยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกรสิน
ทำให้มีบาดแผลและรอยถลอกตามร่างกาย
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สองหนุ่มสาวซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากสี่แยกยางตลาดมุ่งหน้าจังหวัดกรสิน

พอมองกระจกหลังสังเกตเห็นผู้บาดเจ็บสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักล้มกลิ้งกลางถนนจนได้รับบาดเจ็บ
ผมไม่ได้ขับเร็วผมก็ชะลอชะลอ มันอยากดูด้วย
มันก็ได้ยินเสียงรถล้ม รถล้มเราก็เลยหันไปดูข้างหลัง ครับ
มีมอไซค์ล้มเราก็เลยคุยว่าเราลองไปดูเขาหน่อย
รถล้มแล้วก็แอบซ้ายแล้วก็ลงไปดูเขา อ๋อ

โดนในรถพี่เลยเนาะ ไม่ได้โดนครับไม่ได้โดนไม่ได้มีการ

เจ้าหน้าที่คาดว่ารถจักรยานยนต์น่าจะขี่มาด้วยความเร็ว

ทำให้ตกใจเหยียบเบรกกระทันหันจึงเสียหลักล้ม
นี่เป็นวินาทีที่ผู้เป็นแม่โผล่เข้าอุ้มลูกสาววัยสองขวบ
และร้องไห้เสียงดังระงมหลังประตูรถเก๋งล็อกขังหนูน้อยคนนี้อยู่ในรถ
แล้วกู้ภัยวาปีปทุมสามารถงัดประตูรถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านนายกตำบลหนองทุ่ม
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
ก่อนเกิดเหตุผู้เป็นแม่ขับรถมาทำธุระ
โดยมีลูกสาววัยสองขวบนั่งมาด้วย
จากนั้นแม่ลงไปทำธุระทิ้งลูกไว้ในรถเพียงลำพัง

พอกลับมาพบว่าลูกกดปุ่มล็อกประตูรถจึงขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
เจ้าหน้าที่ฝากเตือนผู้ปกครองอย่าทิ้งเด็กเล็ก
ที่ไม่มีคนดูแลไว้ในรถเพียงลำพัง

แต่ด้วยความไร้เดียงสาอาจเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นได้